กุ๊กเคยลงเลือกตั้งไหม อ่า

ผมเคยลงเลือกตั้งองค์การนักศึกษาครับผมครับ
ไม่ องค์การนักศึกษาเลือกก็เลือกไป ครับ
เลือกตั้งจริงเลือกให้ประชาชนเลือก

เป็นประชาธิปไตยก็ต้องลงสิสมัครเลย
เป็นสอสออายุยี่สิบห้าก็ลงสมัคร

กลัวประชาชนเขาจะไม่เลือกเหรอเมื่อ

จะใช้วิธีออกมาปลูกม็อบกันอย่างนี้มันดีกว่า
เพราะว่ารู้สึกเสียงดังดีอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้ถาม ถามเขากลับเลยนะอ่า เชิญค่ะ ฮะ เออเออ ต้อง
เดี๋ยวผมตอบไปคำถามที่หนึ่งก่อนนะครับ หมดหมดค่ะอาจารย์ มันมีคำ

ชารัฐเรื่องแปดล้านสี่แสนเสียง โอ้ถ้าแสดงว่าพรรคพลังประชารัฐ อ่า
แปดล้านสี่แสนเสียงเนี่ยคะแนนไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์ไม่อย่างนู้นอย่างนี้แต่คะแนนอนาคตใหม่หกล้านกว่านั้น
บริสุทธิ์ถูกต้องของเพื่อไทยเจ็ดล้านกว่าถูกต้อง
พูดอย่างนี้มันเป็นประชาธิปไตยไหมเนี่ย
มันไม่เป็นมันเป็นการเลือกตั้งด้วยกัน
ดังนั้นแปดล้านสี่แสนเสียงเป็นพักที่ได้เสียงมากอันดับหนึ่งนะฮะ
ผมย้ำนะฮะแปดล้านสี่แสนเสียงคือพรรคพลังประชารัฐ
ดิฉันเรียนให้ให้เรื่องอดีตอีกแค่คนละรอบนะคะ

อ่า เดี๋ยวผมกลับไปเรื่องประชามติก่อนนะครับ เชิญค่ะ
สามารถออกมารณรงค์ได้อย่างเต็มที่
ทำอะไรก็ได้แถมยังได้งบจากรัฐบาลด้วย
ผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมไม่เห็นด้วยแต่คนที่ออกมาไม่เห็นด้วย
หรือคนที่พยายามออกมาแสดงความคิดเห็นหรือให้
แสดง ให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญฉบับนี้กลับโดนจับติดคุก
คือรณรงค์โหวตโนใช่ไหมความหมายคือรณรงค์โหวต
ใช่ครับแต่คนที่เห็นด้วยเนี่ยทำไมถึงทำได้แล้วเจ้าหน้าที่รัฐทำได้เลย
ทำเองด้วย คือประเด็นคือคนที่ออกมาแสดง รณรงค์ไม่เห็นด้วยร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขาไม่เห็นด้วยแต่เขาโดนกลับติดคุก
นี่คือมันไม่แฟร์ตั้งแต่ต้นแล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยอย่างอย่างเช่นผมเนี่ย
ผมติดคุกเพราะว่าผมออกมารณรงค์ไม่เห็นด้วย

คือผมว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะ
มันมันไม่มีรายละเอียด ไม่ไม่ไปดูกันก็
ก็อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็แล้วกัน ผมไม่ได้เอาตัวเอง
แค่ตัวเองโดนจับแล้วก็
กลายเป็นว่าการทำทั้งหมดมันไม่เป็นประชาธิปไตย เอ้า

ทำไมตัวเรามีเสียงอะไรมากกว่าชาวบ้านเขาเยอะแยะขนาดนั้น

รณรงค์ให้ เห็นด้วย ได้ล่ะครับ อันนี้อันนี้ผมถามคุณไพบูลย์ เอ้าหนึ่ง เสียง คือจะไปย้อนอัน นี้เรื่อง นี่นี่ตกลงว่าประเทศไทยเนี่ย

ถึงแต่ตอนนั้นใช่ไหม ไม่เราเราต้องคุยของที่มารัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ เอาเดี๋ยวผมจะไปเอา
ดีมาดูก็ได้ว่าพวกเราไปทำอะไรมั่ง คือเมื่อ
เนี่ย เขากฎหมายเขายังไงผมไม่รู้ ข้อ เท็จจริง ผมไม่รู้จริง ไม่จริงไม่รู้ นะฮะ เดี๋ยวดิดิฉันเข้าใจดิฉันเข้าใจว่าดิฉัน ดิฉัน เข้าใจว่าถ้าผิดบอกเอ่อที่คุณนันทพงศ์พูดเนี่ย
คือไม่ได้พูดว่าเสียดายเสียงจำนวนคนที่โดนจับไปไม่ได้
ไม่ได้ลงไปโหวตโนแต่กำลังบอกว่า
ลักษณะของการรณรงค์อ่าลักษณะของการ รณรงค์ให้โหวตโนใช่ใช่ครับ
มันทำให้เห็นบรรยากาศว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตย
อาจารย์ก็เลยโต้ว่าอ้าวแต่คนอีกตั้งสิบล้านอะ
หมายถึงว่าตั้งสิบล้านคนที่ออกไปเขาก็โหวตโนได้

เอา เชิญคุณก่อนเชิญคุณก่อน ครับ คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ย

คือสรุปว่า พอเราออกมาเสียงประชามติแล้วพอแพ้แล้ว
ไม่ยอมรับแพ้ชนตีฮะแค่นั้นเองจบ อ๋อ

ขอนิดเดียวขอนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์ขอนิดเดียวเชิญค่ะ
คือมันไม่เกี่ยวกับแพ้ชนตีอะไรหรอกครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยการออกมาแสดงสิทธิเสรีภาพ
เราต้องยืนยันนะครับว่าหลักสิทธิเสรีภาพในการออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
เราต้องทำได้แต่ประเด็นเราไปดูเลยนะครับระหว่าง

แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ที่ฉันขออนุญาตให้กระชับนิดหนึ่ง
ก็คือว่าประชาชนที่ออกมารณรงค์โหวตโนเนี่ย
ผมก็ส่วนหนึ่งติดคุก
ส่วนที่สองก็คือช่วงหนึ่งเราก็มีกระแสนะครับ
ที่บอกว่าเฮ้ยอยากให้รัฐบาลประยุทธ์ออกไป
รับรับไว้ก่อนก็มีประชาชนส่วนนี้เหมือนกันนะครับ
สิ่งสำคัญวันนั้นทำไมเราถึงออกมารณรงค์โหวตโนนะครับ

ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นประชาชนหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงระบอบประชาธิปไตย

แต่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยเป็นคนเท่ากับผมหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกัน
แต่พอเวลาเลือกตั้งกลับมาเสร็จพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในมือแล้ว
คือหนึ่งต่อหนึ่งมันต้องหนึ่งต่อหนึ่งมันคนละเรื่อง
แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบเลยนะครับ ดิฉัน

หมวดขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตใช้เวลาของคุณนันท

ประชาธิปไตยในมิติเขา

อ่า อ่าคือสิ่งที่คุณไพบูลย์กำลังพูดเนี่ยคุณไพบูลย์อาจจะเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆ
แต่ของผมเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบผมนะฮะ
เมื่อกี้เนี่ยคุณภัยบูลบอกว่าไอ้เรื่องที่มาอ่า
สสของคุณภัยบูลเนี่ย บอกว่าผมไร้สาระ
แต่คุณภัยบูลครับสอสอต้องมีลำดับครับ
เอาล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนการที่เมื่อวานที่มีสารรัฐธรรมนูญยุบ

เมื่อมันไม่มีลำดับต่อไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถดันขึ้นมาได้

คุณอะไรนะที่เพิ่งเข้ามาคุณตันจิรพัฒน์
ก็เพิ่งดันเข้ามา ไม่ใช่คุณตันคุณมาดามเดีย
หรือพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ต้องดันคุณต่านจิตพัฒน์ขึ้นมาตามลำดับ

ผมว่ามัน เรื่องชื่อตอนว่าจับตาทิศทางกันดิฉัน
คือ ผม ว่าเรื่อง เรื่องนี้ มันไร้ สาระ อะใช่ใช่ ให้ให้ ให้อดีตสุดท้ายแล้ว ไม่งั้นมัน
คือเราต้องคุยกันเรื่องของที่มาของรัฐมนูล
เพราะเรากำลังคุยถึงเรื่องรัฐมนุนกระแสทุกวันนี้
เรากำลังเรียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูล
เรียนขอเสียมารยาทตัดจังหวะของคุณนันทพงศ์ขออนุญาตจริง
อาจารย์จบเบรกนี้อะ อดีต

เดี๋ยวช่วงหน้าจะไปอนาคตกันแล้วเชิญเชิญค่ะ ขออนุญาตนะคะ การเมือง
การเมืองไทยตอนนี้ปัญหาคืออ้างประชาธิปไตย
ปัญหาคือเอาความเห็นส่วนตัวมา
แล้วก็ต้องการให้ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ
โดยไม่คำนึงเลยจริงว่าประชาธิปไตยจริงนั้น

แล้วประชาธิปไตยแท้จริงแล้ว
ถ้าพูดว่าไทยไม่ดีอะไรต่างไปดูแบบสหรัฐอเมริกานะฮะ
เวลาเขามีระบบมีปัญหาอะไรขึ้นมา
เขาจัดการอะไรต่างนั้นไปลองดู
ประเทศไทยดีกว่าเขาไม่รู้ตั้งกี่สิบเท่า
ต้องภูมิใจในความเป็นชาติของตัวเอง
ภูมิใจในความเป็นประชาธิปไตยของตัวเองของประเทศไทย
และที่สำคัญทุกคนมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน
อย่ามีใครก็ตามกล้าที่จะบอกว่าตัวเองมีเสียงเดียว
แต่บอกพูดแทนประชาชนทั้งประเทศเหมือนผู้ชุมนุมที่กำลังพูดอยู่
ในเวทีต่างนั้นผมไม่เห็นด้วยครับ
อาจารย์จะพูดถึงพลเอกประยุทธ์หนึ่งคนแล้วมีสองร้อยห้าสิบสวไหมประเด็นนี้
ก็อันนั้นเป็นเรื่องที่ผมไม่เห็นเกี่ยวเลย
ผมเห็นพลเอกประยุทธ์เวลาไปหย่อนบัตรเลือกตั้งก็หย่อนได้เสียงเดียว
แต่ส่วนว่าเวลาโหวตแล้วสองร้อยห้าสิบเขามีอำนาจตั้งตามรัฐมนูลก็เป็นเรื่องของรัฐมนูลก็เขียนไป
แล้วใครตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนนี้มาล่ะครับ
เราจะเอาเรื่องรัฐมนุนมาคุยไหม ใช่ครับคือวันนี้

อาจารย์หมายถึงว่าก็มันเขียนอยู่ตามรัฐธรรมนูญ

ประยุทธ์เป็นคนตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนนี้มา
แล้วสุดท้ายเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนนี้
ก็ผ่านประชามติก็บอก

นะแล้วก็เอาสวไปเลือก
ก็บอกแล้วผ่านประชามติ คนสิบห้าล้านเสียง เลือกเอา เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้

ประเด็นนี้แหละประเด็นนี้แหละแต่เดี๋ยวโฆษณาไปก่อนค่ะ